ปิดท้ายดีกว่าเมื่อวานนี้เรามาลุ้นกันนะคะ หลังจากที่มาร์คซักเคอร์เบิร์กท้าเนย์มาร์เดาะบอลผ่านแอป Messenger ล่าสุดเนย์มาร์ตอบรับคำท้าแล้วไปดูซิว่า เอ๊ะ ใครแพ้ใครชนะค่ะ I've never won a soccer game.
ไปดูสิว่าเอ๊ะใครแพ้ใครชนะค่ะ
I don't know what's happening, guys. เมื่อวานเรานำเสนอข่าวไปนะคะ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเขาก็ออกมานี่แหละ ท้าเนย์มาร์ประกาศกร้าวผ่าน Facebook เลยมาท้าเดาะบอลกันเถอะใน Messenger
กองหน้าตัวเก่งชาวบราซิล สังกัดทีมบาร์เซโลนานั่นเองผ่าน
ไม่ถึงวันเนย์มาร์ก็ say yes ค่ะ ตกปากรับคำท้า โพสต์คลิปวิดีโอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโชว์การเล่นเกมเดาะบอลพัน
ไปถึง แปด คะแนนเลยทีเดียวค่ะ

วิธีการเล่นง่ายแสนง่ายย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง

แต่ ยี่สิบเจ็ด ครั้งก็เก่งมากแล้วนะ
ดูเหมือนจะง่ายแต่จริงแล้วมันไม่ง่ายนะเกมนี้ยากนะ
เด้งไปเด้งมาแล้วก็แบบถ้าหลุดนิดเดียวก็คือจบเกมเลยนะคะ

แล้วก็ทั้งวันทั้งคืนไม่ได้นอน
เป็นคนที่ไม่มีความสามารถเรื่องเกม
จริง ต้องยอมพี่มาร์คต้องยอมพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเขา เหมือน
เขาคงจะมีเวลานั่งเล่นได้อะ
เป็นแบบความถนัดของเขาอยู่แล้วนะคะ